เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้อย่างที่บอกเอาใจสาว
ก่อนที่จะไปดูหนุ่มหล่อมาดูเรื่องราวที่สาวนั้นไฟฝันว่าสักครั้งหนึ่งจะต้อง
เป็นให้ได้ในชีวิตนี้การเป็นเจ้าสาวคุณผู้ชมครับ
ทำไมคุณดูจริงจังกับเรื่องนี้มาก

นี่เลยนางฟ้าซาลอนคุณผู้ชมครับไปสารฝันให้กับ
หญิงสาวผู้พิการนะครับแล้วก็เธอนั้นสุดท้ายได้เป็นไปตามฝัน

นี่แหละตามภาพที่เห็นนี่เลย
คนไหนเป็นเจ้าสาว เดี๋ยวค่ะคนไหนเจ้าสาวคะ

ที่กำลังแต่งหน้าแต่งหน้าอยู่เนี่ย

คนที่ทัดดอกไม้ ถูกต้อง
ชื่อว่านายฤชวีพัฒน์จิราวัฒน์มงคล
หรือว่าน้องกอฟฟี่เรียกง่ายน้องกอฟฟี่นั่นเอง
เขาเป็นช่างตัดผม
แล้วก็เจ้าของเพจนางฟ้าซาลอนนั่นเองนะครับ

นั่นคือนางจรุนศรีศรีมันตะ
เธอนั้นต้องการที่จะแต่งงานแล้วก็เป็นเจ้าสาวสักครั้งหนึ่งในชีวิตนั่นเอง
นี่แหละครับก็ทำการถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง
โอ้โห เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเธอ ถือว่าเป็นการสานฝันให้เธอนะ ค่ะ
ซึ่งการถ่ายภาพครั้งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากร้านอังคณาสตูดิโอในจังหวัดอ่างทอง
ก็จัดเตรียมชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้ยืมฟรีพร้อมทั้งส่งทีมช่างภาพมาร่วมให้บริการฟรีอีกด้วย
เรียกได้ว่าฟรีตลอดงานสานฝันให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้ได้แต่งงานกันจริงๆเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับ
โอ้โหดูภาพนี้สิน้องใบตองน่ารักจริงๆเจ้าบ่าวอุ้มเจ้าสาวขึ้นมา เป็นไง เป็นไงเห็นแล้วหวานแหววไหมโอ้ยน่ารักมากเลย
เขาบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยไปพบรักกันในโรงพยาบาลนะ เจ้าสาวเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุไง
แล้วก็ไปเจอกับเจ้าบ่าวก็เป็นผู้พิการเหมือนกันแล้วก็ช่วยเหลือดูแลกันในโรงพยาบาลจนพบรัก
เป็นไง ฟังแล้ว โรแมนติก สุด ๆ อะมาที่เรื่องราวของเจ้าของเพจนางฟ้าซาลอน เป็น เรื่องราวที่โอ้น่ารักอะ
เขาก็เล่าว่าตระเวนให้บริการแต่งหน้าทำผมและตัดผมให้แก่ผู้ป่วยที่ติดเตียง
ผู้พิการและผู้ยากไร้ตามจังหวัดต่างๆนะครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายมานานแปดปีแล้วนะครับ อืม
น้องกอฟฟี่เธอนี่แหละ ตั้งใจจะใช้วิชาชีพของตัวเองดูแลและช่วยเหลือสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนครับ

คือพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ไม่สวย แต่ว่าเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าแนวตลกเพื่อสร้างสีสันให้กับคนป่วยนะครับ
เพราะว่าเวลาที่เราไปช่วยเขาแล้วเนี่ยเอ่อเวลาที่เราไปตัดผมให้เขาหรือเอาของไปบริจาคให้เขาแล้วเนี่ยเขาอะยิ้มแล้วก็มีความสุข
แต่มีครั้งหนึ่งที่เราแต่งตัวตลกไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้มีความสุขเฉพาะครอบครัวของผู้ป่วยผู้พิการนะครับ
รวมถึงประชาชนที่เขาเห็นเราตั้งแต่เราออกจากบ้านเนี่ยเขาก็หัวเราะแล้วเขาก็ยิ้ม
คือคนหัวเราะคนยิ้มแสดงว่าเขามีความสุขแสดงว่าเราก็ได้รับความสุขนั้นไปด้วย
ถึงแม้ว่าคนอื่นจะมองว่าอุ้ยแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวประหลาดอุบาท แต่ในในความอุบาทในความประหลาดเนี่ย
มันสามารถสร้างรอยยิ้มให้กับสังคมได้ แปด ปีแล้วที่ตัวของก๊อฟเองเนี่ยออกบริการตัดผมให้กับผู้พิการ
ติดเตียงตามบ้านตามที่ต่างๆ ในจังหวัดต่างๆ ในประเทศเรานะครับ แล้วด้วยความที่ตัวเราเองเนี่ยเป็นช่างแต่งหน้าด้วย
มีเจ้าสาวหลายคนที่อยากให้เราไปแต่งหน้า แต่ว่าเขาอาจจะไม่มีงบประมาณในการไปจ้างไปจ้างช่างแต่งหน้า
แต่เขาส่งข้อความมาหาเราแล้วอยากให้เราแต่งให้ตัวเราเองก็เลยมีความรู้สึกว่าเราเอ่อจะใช้อาชีพของเราเนี่ยออกมาดูแลสังคมให้ได้มากที่สุด
ก็เลยบริการแต่งหน้าให้กับเจ้าสาว ที่ไม่ใช่เฉพาะพิการฟรีอย่างเดียวนะครับ เจ้าสาวที่อาจจะไม่มีงบประมาณนะฮะ
เราก็บริการแต่งให้ฟรีด้วยเครื่องสำอางดีๆที่เราแต่งให้ลูกค้าเรานี่แหละครับ
โอ้โหคุณต้องบอกว่าเขาเป็นนางฟ้าตัวจริงนะ ต้องใช้คำนี้เลยคือดิฉันเข้าไปอ่านในเพจของเขานางฟ้าซาลอน ถูกต้อง
เขาบอกว่าคือความไฝฝันของผู้หญิงคนนี้ค่ะเธออยากที่จะมีขาสวยแล้วก็เดินได้
เธออยากจะแต่งหน้าสวยแล้วก็ได้ใส่ชุดเจ้าสาวแบบผู้หญิงคนอื่นบ้าง
คุณสายฝนได้มีการส่งข้อความมาหาค่ะแล้วก็บอกว่าความฝันอีกอย่างหนึ่งของตัวเองก็คือ
อยากให้นางฟ้าซาลอนแต่งหน้าสวยให้และอยากแต่งงานอยากเป็นเจ้าสาว
เพราะเธอต้องการทำให้แม่ของเธอสบายใจตามวัฒนธรรมประเพณี
เนื่องจากแม่ของเธอรอวันนี้มากว่า สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
แต่เธอคงไม่มีเงินจ้างแต่งหน้าหรือว่าเช่าชุด เพราะว่ารายได้เนี่ยมีรายได้เล็กน้อย
จากการถักหมวกแล้วก็พวงกุญแจไหมพรมขายเท่านั้นส่วนสามีเนี่ยอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
แล้วก็เป็นทำงานเป็นรอปภอยู่แต่ก็ต้องมีการหยุดงานบ่อย
เพราะว่าโรคประจำตัวรุมร้าวทำให้มีรายได้เพียงนิดหน่อยเท่านั้นพอใช้ไปวัน
เท่านี้แหละนางฟ้าซาลอนก็เลยสานฝันของเธอเติมความหวังให้เป็นจริงค่ะ
ไปลองฟังเสียงเจ้าสาวกันดูนะครับ
แต่ทีนี้เมื่อเดือนที่แล้วหนูเห็นพี่นางฟ้าไปแต่งงานให้คนพิการทั้งคู่
หนูก็เลยถามสามีว่าพี่หนูอยากเป็นเจ้าสาว

แต่วันนี้ฝันว่าได้เป็นเจ้าสาวหนูได้เป็นจริง
ริง เพราะพี่นางฟ้าเนรมิตให้หนูเป็นผู้หญิงที่สวยครับผม
ในสายตาสามีอึ้งเลยเมื่อเช้า
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ตั้งแต่เช้า

นอกจากนี้ครับนางจรุนศรียังบอกด้วยว่าในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
และสามีคือนายบัญชาสาบุญธรรม
จะจัดงานแต่งงานแบบเรียบง่ายครับ
โดยมีเพียงผูกไม้ผูกข้อไม้ข้อมือนะครับที่บ้านเกิดในจังหวัดยะโสธร
ซึ่งนายฤชวีพัฒน์เจ้าของเพจนางฟ้าซาลอนเนี่ย
ก็จะเดินทางไปร่วมงานพร้อมทั้งช่วยแต่งหน้า
ทำผมให้ฟรีอีกด้วยครับ

นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ดีต่อใจของคนที่ได้ติดตามข่าวแบบนี้มากเลย
แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่ดีต่อใจมากกว่า
ดิฉันบอกเลยเดี๋ยวพาไปดูเขามีการติดแฮชแท็ก
ประหลัดหล่อบอกต่อด้วยทำเอาสาวๆเนี่ยอยากย้ายอำเภอกันเลยทีเดียวจ้า

ไหน เสียงหลงเลยทีเดียวคุณค่ะคนไหนคนซ้ายคนขวา
หลัดหนุ่มหน้าใสคนนี้ค่ะมีภาพออกมาแชร์ผ่านโลกโซเชียลเยอะมากเลย
พร้อมกับมีข้อความติดแฮชแท็กว่าประหลัดหล่อบอกต่อด้วย
ซึ่งชื่อจริงของเขานะคะก็คือนัฐกรชุ่มอินทรจักรหรือว่าบูม
จะเข้ารับราชการหมาดได้เพียงสองเดือนเศษเท่านั้น
ในตำแหน่งประหลัดอำเภอขุนตานจังหวัดเชียงราย
โดยรับผิดชอบงานทะเบียนราชแล้วก็ศูนย์ดำรงธรรมค่ะ
หลัดนัฐกรเล่าว่าภาพที่แชร์ต่อกันนั้น
เริ่มมาจากการที่เขาเข้าไปแสดงความเห็นหรือว่าคอมเมนต์ในเพจชื่อดัง
เรื่องการบริจาคอวัยวะร่างกายให้กับผู้ป่วย
ว่าไม่ต้องส่งเอกสารทางปรายศนีย์
เพียงแค่ไปที่อำเภอก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าจะบริจาคอวัยวะค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการแชร์ภาพกันอย่างกว้างขวาง
แล้วก็มีหลายคนเข้ามาชื่นชมว่าเป็นประหลัดหนุ่มหน้าตาดี
ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชื่นชมด้วย
พร้อมกับบอกด้วยว่าหลังเกิดกระแสการแชร์ภาพไปในโลกโซเชียล
ก็มีผลกระทบบ้างก็คือเขาเองไม่สามารถตอบคำถามของทุกคนที่เข้ามาสอบถามได้นะคะ
แต่ผลดีก็คือหลายคนเริ่มรู้จักอำเภอขุนตานมากขึ้น
ซึ่งเขาบอกเลยว่ายินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
สำหรับประวัติของประหลัดหนุ่มคนนี้มาดูกัน เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่ จบการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
จากนั้นจึงสอบเป็นประหลัดอำเภอแล้วก็บรรจุครั้งแรกที่นี่แหละค่ะ
หลัดนัฐกรบอกต่ออีกด้วยว่าชื่นชอบการทำหน้าที่นี้อาชีพนี้ชอบบริการประชาชน
และที่สำคัญคือได้เข้าถึงความเดือดร้อนของประชาชน
ซึ่งเขาตั้งใจว่าจะพยายามทำให้ประชาชนเข้าใจมากขึ้นว่าข้าราชการทุกคนพร้อมและยินดีให้บริการประชาชน ครับโอ้โห
พูดแบบนี้นี่หล่อทั้งหน้าตาแถมใจยังหล่ออีกต่างหากนะ
หล่อมากแต่เมื่อสักครู่นี้มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าคุณชนะหล่อกว่าคุณประหลัดอีกค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะ
กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมง

โปรดติดตามตอนต่อไป